มีอุบัติเหตุสลดเกิดขึ้นในพื้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นผู้พิการทางขานะครับ
ต้องใส่ขาเทียมได้ขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ไม่ทันระวังขณะกำลังจะเลี้ยวในจุดกลับรถ
ถูกรถพ่วงที่ขับผ่านมาทางตรงด้วยความเร็ว
เฉียวชนทับร่างจนเสียชีวิตคาที่
ทางญาตินั้นก็ยอมรับกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ

และอยากให้เหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคน

ก่อนเที่ยงของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม
กล้องวงจรปิดจับภาพชายพิการขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทันระวัง

ก่อนถูกรถพ่วงที่วิ่งมาทางตรงด้วยความเร็ว
เฉียวทับร่างเสียชีวิตคาที่
เหตุสลดเกิดขึ้นบนถนนมาลัยแมนสามสองหนึ่ง

หลักกิโลเมตรที่ห้าสิบสี่หมู่ห้า
ตำบลน้องบ่ออำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ในที่เกิดเหตุมีพยาบาลสาวของโรงพยาบาลวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ขับขี่รถกระบะมาพร้อมกับแฟนนุ่ม

แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเข้าไว้ได้
เมื่อตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์สภาพเก่าล้มคว่ำพังเสียหาย
ใกล้กันพบศพนายปียะเอกปัชชาอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นชายพิการขาขวาขาดนอนหงายอยู่กลางถนน
บริเวณใบหน้ามีบาดแผลชะกันแขนขาหักส่วนขาเทียมกระเด็นหลุดออก
นอกจากนี้ยังพบรถบรรทุกพ่วงจอดอยู่บริเวณไหลทาง
ฝั่งที่มุ่งหน้าไปยังทุ่งคอกห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตร
สภาพรถตัวลูกพ่วงได้รับความเสียหายบริเวณล้อหน้าด้านขวา
โดยมีนายนรงศักดิ์ศรีเทพอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นคนขับรถพ่วง
ซึ่งเขายืนยันว่าได้ขับขี่มาตามเส้นทางตรงในเลนซ้ายตามปกติ
แต่รถจักรยานยนต์ของนายปียะชายพิการผู้ตาย
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าพุ่งชนรถพ่วงของเขาอย่างจัง
เป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว
เหตุสลดที่เกิดขึ้นกับชายพิการสร้างความโศกเศร้าให้กับคนในครอบครัวอย่างมาก
เนื่องจากทุนเดิมของนายปียะผู้ตายไม่ได้เป็นคนสมประกอบ
เคยประสบเหตุรถพ่วงเฉียวชนมาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อตอนอายุ สิบสี่ ปี

กลายเป็นคนพิการที่ต้องใส่ขาเทียมมาตลอดสิบสี่ปี
ก่อนมาประสบเหตุครั้งนี้กระทั่งเสียชีวิต
ที่ผ่านมานายปียะพยายามใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป
พยายามขี่รถจักรยานยนต์ออกไปทำงานรับจ้าง
เพื่อหาเงินมาใช้จ่ายอยู่กินกับพ่อของเขา
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังทางญาติได้ดูคลิปจากกล้องวงจรปิด
ทุกคนต่างทำใจยอมรับกับการสูญเสีย
แม้จะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ก็ต้องการ ไม่อยากจะดู ปกติเขาเป็นคนขับรถจักรยานยนต์ที่ขับชำนาญไหมหรือว่าติดขัดอะไรหรือเปล่าเล่าให้เราฟัง ชำนาญ
ก็ชำนาญอยู่แต่ว่าตอนสตาร์ทจะยากนิดนึงเพราะว่าแกถนัดข้างสตาร์ทจะเป็นข้างขวาข้างพิการใช่ไหมคะ
ต้องเอาข้างซ้ายสตาร์ทก่อนค่อยขึ้น
อาจจะเป็นตอนที่ว่าแกเบรกไม่ทัน
หรือว่ามองไม่เห็นก็ไม่แน่ใจ
เพราะว่ามันช่วงข้ามทางพอดี

มองว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุใช่ไหม ใช่

ยังทำให้คนในครอบครัวของผู้เสียชีวิต
อยากให้เหตุสลดครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคม
โดยเฉพาะบุคคลพิการที่คนในครอบครัว

และระมัดระวังไม่ให้อยู่เพียงลำพัง
ถ้าเป็นถ้าครอบครัวที่สมบูรณ์

พอเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะอยากไม่ทัน

ความคืบหน้าคดีตำรวจสพทุ่งคอก
เชิญพ่อและญาติของนายปียะผู้ตาย
มาพูดคุยถึงสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ซึ่งทางญาติต่างทำใจยอมรับ
ส่วนเจ้าของรถพ่วงหลังมีการพูดคุยเจรจา

และนำเงินส่วนหนึ่งช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต
เมืองต้นทางตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อหา
เนื่องจากรอให้ญาติผู้ตายเสร็จสิ้นการจัดงานศพออกไปก่อน
และจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจาอีกครั้ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน